ไปที่ปทุมธานีกันหน่อยครับ ข้อมูลนี้บอกว่า เจ็ดรุมหนึ่งครับ แล้วคนที่ถูก
รุมเนี่ยนะฮะเป็นคนพิการหลังค่อมด้วย โดนมีดโดนไม้โดนทุบ โอ้โฮ
โดนตีโดนเตะจนตายครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ลงพื้น
ที่ไปตรวจสอบที่ปฐุมธานีครับตรงนี้เป็นเหมือนกับว่า
เป็นที่พักคนงานก่อสร้างนี่นะฮะแล้วก็จะมีคนเนี่ยมานั่งดื่มสังสรรค์กันด้วย
ก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์เจ็ดรุมหนึ่ง
ผู้ตายเนี่ยเป็นชาวกัมพูชานะครับเป็นผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดปีชื่อว่าในวัน
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบครับหลังจากรับแจ้งเหตุ
ย้อนกลับไปสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ครับตำรวจสภ.เมืองปทุมธานี
รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายไปตรวจสอบพบศพในวัน
นอนตายอยู่บนแคร่หน้าห้องพักเนี่ยฮะตรงจุดนี้คือ นุ่งแค่กางเกงขาสั้น
เสื้อไม่ได้ใส่ แล้วก็มีร่องรอยบาดแผลเหมือนถูกของมีคมทิ้มแทง
นี่คือบริเวณขอบปูนก็มีคราบเลือดของผู้ตายตกอยู่ด้วย
ทำไมมีคราบเลือดอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมครับ
ผู้ตายเนี่ยนะฮะเขาวิ่งขอความช่วยเหลือแล้วมาล้มตรงนี้
จังหวะที่เขาล้มเขาร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าอย่าทำพอแล้วพอแล้ว
คนก่อเหตุยังคงทำร้ายเขาอย่างต่อเนื่อง
แล้ววินาทีนั้นลูกกับเมียผู้ตายออกมาจากที่พักคนงานตรงแคมป์นี้ออกมา
แล้วเห็นแล้วว่าเฮ้ยผัวฉันกำลังถูกทำร้ายแต่จะเข้าไปช่วยยังไงคือช่วยไม่ได้
เพราะฝั่งนู้นมากันเจ็ดคน ตายต่อหน้าลูกเมียเลยฮะ ค่ะ โอ้โฮ
ชนะสูตรศพอย่างที่บอกครับพบว่าบริเวณหน้าผากท้ายทอยถูกของแข็งเนี่ยทุบฟาดเข้าไป
กลางหลังมีบาดแผลถูกแทงเลือดไหล นี่นะฮะ แล้วก็ไปเจอ
มีดปลายแหลมตกอยู่ด้วย นี่ครับมีดเล่มนี้ฮะคาดว่าจะเป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญ
จากการสอบสวนทราบว่าคนก่อเหตุฝั่งนั้นมี เจ็ด คนผู้ชาย หก ผู้หญิง หนึ่ง
ผู้หญิงนั้นเป็นผู้หญิงท้องแก่ด้วยครับจะพัวพันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดหรือไม่
ต้องขยายผลตรวจสอบต่อไปหนึ่งในนั้นคือนายเข็มชาติที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละครับ
จำหน้าผู้ชายคนนี้เอาไว้ก่อนนะครับอายุสี่สิบสองปี
เขาบอกว่าคนนี้เป็นตัวการสำคัญ นายเข็มชาติเป็นผู้รับเหมาทำถนนของหมู่บ้าน
หลังจากก่อเหตุทั้งหมดนี้ครับที่เห็นหน้าจอเจ็ดคนพากันหลบหนี
เหตุการณ์นี้อุกอาจมากอย่างที่ผมบอกครับว่า
ลูกและเมียของผู้ตายคือเห็นภาพ มันสะเทือนใจแล้ว คือหลับตานอน
นอนไม่หลับแน่นอนครับ ผัวทั้งคนพ่อทั้งคนตายอย่างน่าอนาถ ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแล้วนะ
เลยวิ่งออกมาดูเห็นฝั่งนู้นเขาลุมเตะลุมตี
ผัวฉันน่ะใช้มีดใช้ค้อนใช้มีดทิ่มแทง อืม
ตายอยู่ตรงนั้นโดยที่ฉันไม่สามารถจะช่วยอะไรได้มากเล่าไปก็ร้องไห้ไปครับ
เมียให้การกับตำรวจเพิ่มเติม คือในวันเนี่ย
เป็นคนงานก่อสร้างและพิการ หลังค่อมเลิกงานกลับมากำลังจะเดินเข้าห้องพัก อ่าแล้วมันเกิดเหตุยังไงเล่าให้ฟังดิ
ได้ยินเสียงทะเลาะกันหลังจากนั้นเธอเองได้ยินเสียงผัวเนี่ย
วิ่งร้องตะโกนขอความช่วยเหลือบอกว่าขอชีวิตอย่าทำเลยพอแล้ว
รีบออกไปดู ก็เลยเห็นวินาทีดังกล่าวลองฟังฮะ อืม
ลืมเสียงมามึงเจอกูมึงเจอกูออกมาออกมา
ก็พอหนูออกไปก็ตีตบตับหนูก็หนูลงมาก็เห็นมามาก็ตีตรงนี้
มีเลือดมีอะไรเต็ม

เกิดห้าหกคนเลย
ที่มันเกิดเรื่องราวแบบนี้เป็นไปได้ว่าคงทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่า
แล้วพอเลิกงานเนี่ยมานั่งดื่มเหล้าล้อมวง
แล้วคงมีการท้าทายก่อนจะเกิดเหตุการณ์รุมทำร้ายเจ็ดรุมหนึ่ง
ในวันถึงแก่ความตาย
คนก่อเหตุพากันขับกระบะหลบหนีออกไปทางหน้าหมู่บ้านครับ
ตอนนี้กำลังไล่เช็ควงจรปิดนะฮะคุณผู้ชม
และนี่คือวงจรปิดที่เราได้มาล่าสุดนะครับเป็นหลักฐานรถของผู้ก่อเหตุ
นี่ครับมีกระบะหนึ่งคันแล้วมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
พากันหลบหนีไปดังนั้นเลยเห็นลูกศรทั้งสีแดงและสีเหลือง
สีแดงนี่คือมอเตอร์ไซค์แล้วสีเหลืองคือรถกระบะที่ขับตามมาครับ
วันนี้นักข่าวของเราคุณอัพจิรยุทธ์บุญชูลงพื้นที่ครับ
ตำรวจเก็บหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น
และนอกจากนี้ครับหลังจากเกิดเรื่อง
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะกำลังไล่เช็คเพิ่มเติมเผื่อจะมีกล้องจากมุมอื่นๆ
ไปเจอเพื่อนผู้ตายและเป็นคนเห็นเหตุการณ์ด้วยครับ

ผู้ตายกำลังเดินกลับห้องต้องผ่านหน้าห้องของผู้ก่อเหตุ
ฝั่งนั้นเจ็ดคนหนึ่งในเจ็ดตัวการสำคัญชื่อนายเข็มชาติใช่ไหมครับ
ที่เล่าไปกำลังนั่งดื่มกินกันอยู่ล้อมวงกินสังสรรค์
คนในวงเนี่ยตรงเข้าไปแล้วไปลากตัวผู้ตายมาเตะมาต่อย
เอาค้อนมาทุบหัวเอามีดมาแทงครับ

สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องที่ว่าเมียของนายเข็มชาติ
ชอบเอาเศษเหล็กของโครงการไปขาย
แล้วพอสามเดือนก่อนเนี่ยก็ไปกล่าวหาปรักปรำว่า

คาบข่าวไปบอกเจ้านายเป็นคนขี้ฟ้องใช่ไหม

อยู่นี่ไปอันนึงเข้าไม่ได้ใช่ค้อนแล้วก็มีดมีดสั้นประมาณนี้แหละแทงข้างหลัง แล้วก็ แบบว่ามันจะมีเหล็กกุญแจอะไรก็ไม่รู้ประมาณขนาดนี้ด้วย

คนผู้หญิงนี่แหละเอาเหล็กนี้ไปขาย
ทีนี้ มันแบบว่าไงอะพี่
ว่าไอ้คนตายนี่แหละจะไปบอกเท่าแก่หรือเปล่า

ถ้าว่าแกก็แบบว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย

ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะที่ไปตีเขานะ

วันนี้ตำรวจเชิญตัวเมียผู้ตายไปสอบปากคำ

คือผัวฉันต้องมาถูกรุมฆ่ารุมทำร้ายแบบนี้

เพราะเจ็ดรุมหนึ่งแล้วผัวเธอพิการด้วย

จากเรื่องปมคาใจ ที่นายเข็มชาติเนี่ยมากล่าวหาปรักปรำว่าผัวเธอนั้นเป็นคนขี้
ฟ้องเอาเรื่องไปฟ้องเจ้านายอะอันนี้ข้อมูลเหมือนกันกับที่เพื่อนผู้ตายเล่าก่อนหน้านี้เมื่อกี้นี้นะครับ เหตุการณ์นี้เธอบอกเลยครับที่ผ่านมา ค่ะ

โดยเฉพาะเมาเมื่อไหร่หาเรื่องเมื่อนั้น

ไม่อยากจะไปต่อความยาวสาวความยืด

พิการไงอันนี้เมียเล่านะฮะ อืม

ดังนั้นขอให้ตำรวจเนี่ยลากคอคนร้าย

ฝังใจว่าน่าจะเป็นนายเข็มชาติครับ

โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ

นำไปประกอบพิธีทางศาสนา

ออกหมายจับนายเข็มชาติเอาไว้ก่อน
ขอดูชาร์จผู้ก่อเหตุอีกครั้งเจ็ดคนฮะ

ออกหมายจับนายเข็มชาติเอาไว้ก่อน
เนี่ยครับ คนที่รูปใหญ่ที่สุดซ้ายจอ

ส่วนคนที่เหลือเป็นแรงงานต่างชาติ
ยังไม่ได้รู้ชื่อแทร่นามสกุลนะครับ

แล้วคุณผู้ชมคุณมิ้นเชื่อไหมครับว่า

จับได้แล้ว สี่ถึงห้า คน

จากเจ็ดคนจับได้แล้ว สี่ถึงห้า คน

จับได้ที่ปั๊มมีวินาทีการจับกุมไปดูฮะ
เจ้าหน้าที่จับกดเลยฮะแล้วก็ใส่กุญแจมือ
ก่อนคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ

อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี

ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ตัวเมืองปฐุมนะ

ที่นั่นตัวเมืองหนีข้ามอำเภอมาที่สามโคกครับ

ไปส่งที่ชนบุรีก็เลยรวบตัวทั้งหมด

เบื้องต้นนายเข็มชาติให้การ

ก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนของเขามาที่แคมป์คนงาน

พอกินเสร็จจังหวะนั้นเนี่ยเดินกลับมา

เข็มชาติเล่าว่าผู้ตาย
มองเข้ามาที่กลุ่มของนายเข็มชาติ

ถมน้ำลายลงพื้นคือถุยตรงนั้นเลย
แล้วเดินกลับไปเข็มชาติเริ่มขึ้นแล้ว
เฮ้ยทำแบบนี้ทำไมอะ ตะโกนถามมาถุยน้ำลายใส่กูทำไมกูกำลัง กิน อืม ค่ะ
ข้าวอย่ามาดูถูกมีปัญหาอะไรมาเจอกันได้ อารมณ์ขึ้น คำพูดเริ่มขึ้นมึงขึ้นกูแล้วครับผู้ตายเดินเข้าไปที่ห้องพักแล้วสักพักหนึ่งผู้ตายเนี่ยเดินออกมาจากห้อง อ๋อ

ว่า อยากมีเรื่องมาเลยเดี๋ยวจัดให้
พร้อมกับเหน็บขวานมาที่เอว

เข็มชาติบอกนะครับเขาก็เลยเข้าไปหา มีลูกน้องครับคือนายณัฐสิทธิ์
หรือว่าในหน่องอายุ ยี่สิบสี่ วิ่งตามมาเข้าไปชกต่อยกับผู้ตาย
แล้วก็ใช้อาวุธ นายเข็มชาติบอกว่าต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันและกัน
ลูกน้องผมเองก็เจ็บถูกฟันที่หัวเลือดอาบเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ว่าผมไปทำฝั่งนั้นฝั่งเดียวเขาเองก็ทำก่อนเหมือนกัน
แล้วก็สู้ต่างฝ่ายต่างก็ใช้อาวุธ โอ้แล้วมันต้องถึงขั้นแบบว่าเออใช้ ค้อนใช้มีด อืม
แล้วทำให้เขาถึงตายเลยเหรอเนี่ยบางคนมีคำถามนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนพยายามห้ามแล้วนะครับ
ก็คือญาติของเมียเข้ามาช่วยกันห้าม
แต่พอรู้อีกทีอ้าวในวันตายแล้วตายอยู่บริเวณตรงขอบบ่อ

เบื้องต้นทางคดีครับคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
อยู่ระหว่างการสอบปากคำก่อนแจ้งข้อกล่าวหา